สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

และก็เรื่องราวน่ารักในประเทศไทยครับ

ดวงดีอาจจะได้ปลาตามวัตถุประสงค์ครับ
การล่าปลาชะโดเป็นที่ชื่นชอบของคนชอบตกปลา
คันเบ็ดและสายเอ็นและเหยื่อปลอมสำคัญที่สุดครับ
ค่อยลากค่อยลากลากไปลากไปดึงไป
และแล้วก็เจอชะโดตัวใหญ่
วันนี้แหละครับสู้กันเยอะกันไปครับ
ใหญ่แบบนี้ ลูกๆคงรอ คนตกปลาก็เลยปล่อยตัวไปเลยครับ แล้วบ๊ายบายโอเคนะครับเจอใหม่ครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ผมถูกขัง หิวหิวหิวหิว
ใครช่วยผมทีผมอยากออกไปข้างนอก
แม่คุณน้องมาที่รักจะดราม่าไปถึงไหนนี่

จะดราม่าไปถึงไหน
นับวันเครื่องจักรเริ่มจะมามีบทบาทกับมนุษย์

ลูกแตงโมและการเก็บแตงโมอย่างรวดเร็ว
ไปดูการเก็บแตงโมที่ประเทศออสเตรเลีย
ใช้แรงคนแค่เด็ดลูกแล้ววางใส่แท่นสายผ่าน

จากไร่ส่งเข้าร้านค้าต่อ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

หาวิธีการเก็บแตงโมแบบนี้นะครับ

สวัสดีครับ